มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะไปร่วมชื่นชมกันดีกว่านะคะ
กับเรื่องราวของพี่ขับรถสองแถวท่านหนึ่งนะคะ
กับน้องนักเรียนหญิงที่จังหวัดสงขลา
คือน้องเนี่ยเลิกเรียนกลับบ้านไปโรงเรียนเนี่ย
เอากระเป๋าสตางค์มาแล้วก็ขึ้นรถ
แล้วก็อ้าวไม่มีสตังค์ จ่ายทำยังไงล่ะ ทำ ยังไงอะ
พี่คนที่ขับรถสองแถวก็เลยบอกว่าให้ขึ้นฟรีไม่คิดตังค์
แล้วก็ยังยื่นตังค์ให้อีกสี่สิบบาทด้วยนะคะ

เรื่องราวนี้ค่ะก็แชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
แล้วผู้คนในสังคมออนไลน์ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้กันมากค่ะ
เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าธิวรินแสงจันทร์
โพสต์บอกเล่าความประทับใจที่เกิดขึ้นกับตัวเองบอกว่า
ขอบคุณลุงคนขับรถสองแถว
จะนะหาดใหญ่มาก

คือสองแถวเส้นจนะหาดใหญ่นะคะ
เพราะว่าลืมหยิบกระเป๋าเงินมาจากบ้าน
จนจะลงรถแล้วเพิ่งรู้ตัว
ก็เลยขอโทษลุงแล้วลุงก็บอกว่า

บอกว่าเอาไปเถอะจะได้มีเงินกลับบ้าน

ไม่รอช้าพอผู้สื่อข่าวทราบแบบนี้
ลงพื้นที่ไปตามหาคนขับรถสองแถวค่ะ
ก็พบตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ

เป็นชาวตำบลป่าชิงอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
หนอนบอกว่าหลังรู้ว่านักเรียนหญิง

แต่รู้สึกสงสารแล้วก็นึกถึงลูกหลานของตัวเอง
ถ้าหากว่าเจอสถานการณ์แบบนี้ก็คงตกใจ
ไม่รู้จะทำยังไงฟังเสียงพี่หนอนกันหน่อยค่ะ
น้องเขาบอกว่าเขาลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้าน
ผมก็เขาก็เดินมาบอกผมตรงว่า

ข้องใจเด็กหลาวเพราะว่าเด็กมันมาเรียนหนังสือ
บางครั้งเราก็ให้นึกว่าลูกตัวเองไปโรงเรียน
ไม่ปลากระเป๋าตังค์นี้ มันจะเป็นยังไง
แล้วก็นึกว่าถามกลับไปอีกครั้งว่า
แล้วลุงมีตังค์จ่ายค่ารถกลับหรือยัง
แกว่าไม่มีผมก็เลยยื่นให้ว่าเออค่ารถนั้นยี่สิบบาทแล้วก็ซื้อขนมยี่สิบให้ลูกได้กินได้จ่าย น้องนักเรียน
อายุสิบหกปีชื่อเล่นชื่อน้องน้ำ
เป็นนักเรียนชั้นมสามของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาค่ะ

ก็นำไปเป็นค่ารถจักรยานยนต์รับจ้าง

แล้วก็ขอยืมเงินคุณครูอีกหนึ่งร้อยบาท

ฟังเสียงน้องน้ำกันหน่อย ตอนแรกตกใจมากลืมกระเป๋าเงิน แล้วก็พอให้พอลุงเขาให้มาก็ดีใจค่ะ อ่าทีแรกกลัวไหมว่าว่าถ้าไม่มีกระเป๋าแล้วกลัวว่าอ่าลุงก็จะว่าจะอะไรแบบนี้กลัวค่ะ

เห็นไหมคนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจ
เห็นคุณลุงพี่หนอนเนี่ยนะดูอาจจะดูนะเข้มแต่ใจดี